คุณผู้ชมก่อนหน้านี้เรามีความวิตกกังวลกันกับเรื่องของเตียงคนไข้ไม่พอ
อุปกรณ์การแพทย์ไม่พอคนติดโควิดมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ความกังวลเริ่มลดลง
เพราะว่าตัวเลขของผู้ป่วยรายใหม่จากโควิดสิบเก้าลดลงอย่างต่อเนื่อง
วันนี้ก็พบเพียงสามสิบสี่รายแต่ก็ย้ำแบบนี้ว่าอย่าเพิ่งดีใจไป
ยังต้องอดทนแล้วก็อย่างที่เขาบอกว่าต้องตั้งกาดไว้ก่อน

ประมาทไม่ได้นะครับไปดูภาพรวมของโควิดสิบเก้ากันก่อนวันนี้ครับ
แถลงเหมือนเดิมครับนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบค
แถลงความคืบหน้าของโควิดสิบเก้าก็มีผู้ป่วยรายใหม่สามสิบสี่ราย
แบ่งเป็นกลุ่มที่เป็นผู้ป่วยที่ไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ
แล้วก็ไปในที่ที่มีการแพร่ระบาด ยี่สิบเจ็ด ราย
กลุ่มผู้ป่วยรายใหม่สี่รายเป็นคนไทยที่กลับมาจากต่างประเทศสองราย
ไปในแหล่งชุมชนหนึ่งรายอาชีพเสี่ยงหนึ่งราย
อยู่ระหว่างการสอบสวนแหล่งที่มาของโรคสองรายครับ
แล้วก็กลุ่มที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศอยู่ระหว่างการกักตัวอีกหนึ่งราย
ซึ่งกลับมาจากอินโดนีเซียครับตอนนี้ก็อยู่ที่สตูนด้วย
ขณะเดียวกันก็มีผู้ที่รักษาหายเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มมาหนึ่งศพนะครับล่าสุด
สำหรับผู้เสียชีวิตรายที่สี่สิบเอ็ดนะฮะอย่างที่รายงานไปเมื่อวาน
เสียชีวิตเพราะว่าเขามีโรคประจำตัวร่วมด้วย
มีความดันสูงมีโรคหัวใจโต
แล้วก็มีประวัติว่าเขาไปสังสรรค์ดื่มสุรากับเพื่อน
ซึ่งพบว่าในกลุ่มเพื่อนเขามีคนติดโควิดสิบเก้ามาก่อน
แล้วเขาก็ไปร่วมสังสรรค์ด้วย
แล้วสุดท้ายคนในวงสังสรรค์นั้นติดเชื้อไปทั้งหมดสิบคนด้วยกัน
ผู้เสียชีวิตเริ่มมีอาการป่วย ยี่สิบหก มีนาคม
ก็มีอาการเป็นไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกมีเสมหะ
แล้วก็ไปอยู่ในโรงพยาบาลที่สมุทรปราการ
จากนั้นกลับไปทำงานต่อคุณผู้ชมนะ
ต่อมาสามเมษายนเหมือนจะหนักขึ้นมีไข้ถ่ายเหลวหายใจหอบ
แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่โรงพยาบาลย่านธนบุรี
สุดท้ายไปตรวจแล้วก็เป็นโควิดสิบเก้าวันที่สี่เมษายน
จากนั้นเนี่ยพอตรวจพบเชื้ออาการเริ่มแย่ลงแย่ลง
จนเสียชีวิต สิบสอง เมษายนนะครับ
ส่วนภาพรวมในประเทศไทยตอนนี้มีผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ สองพันหกร้อยสิบสาม ราย
กลับบ้านไปแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยห้า ราย
และอยู่ที่โรงพยาบาล หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ราย
และตอนนี้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ศพด้วยกัน
โศกสบคบอกว่าการเพิ่มของจำนวนผู้ที่รักษาหายแล้ว
มันทำให้ปัญหาความวิตกกังวลเรื่องของเตียงผู้ป่วยไม่พอมันดีขึ้น
แต่ยังคงต้องช่วยกันรักษาสถานการณ์แบบนี้ต่อไปนะ
สำหรับวันนี้ซึ่งเป็นวันครอบครัวก็ย้ำว่า
ให้อยู่ห่างจากครอบครัวไว้ก่อนนะฮะ
อย่าเพิ่งไปมีความใกล้ชิดกัน
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีความเสี่ยงกับเรื่องของการติดเชื้อมากขึ้น
ล้างมือป้องกันสารคัดหลังกันด้วย
เพื่อให้คนในครอบครัวนั้นสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ให้เหมาะสมกับเป็นวันครอบครัวนะครับ